เพราะว่าวันนี้อาสานหาบูชาใช่ไหมจริงแล้วเนี่ย
เขารู้สึกไม่สบายของงดภารกิจวันนี้
แต่ว่ามันก็ยังมีประเด็นนี้อยู่คือ
ไม่ค่อยสบายของงดภารกิจหนึ่งวันหนึ่งสิงหาคม
ขอไปว่าจะโพสต์ตอนสองทุ่มนิด

เพจก้าวไกลสระบุรีเนี่ยแจ้งกำหนดกันว่า
คุณทิมพิธาจะลงพื้นที่สระบุรีวันที่หนึ่งสิงหาคมคือวันนี้
ร่วมกิจกรรมร่วมสร้างบุญเวียนเทียนกับพิธาริมเจริญรัฐ
เวลาบ่ายโมงจะไปรับฟังปัญหา
การสร้างโรงงานชำแหละฆ่าไก่

แล้วก็ปัญหาน้ำแรงน้ำท่วมในตำบลหนองยาว
ส่วนหกโมงเย็นจะไปร่วมเวียนเทียนกับประชาชน
ที่วัดพระพุทธฉายอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี

ที่ใช้ชื่อว่าราชธีอินโพสต์ข้อความ
ขบวนการทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
กำลังลุกคืบเข้ามาทำลายวัดและเจ้าอาวาส
ด้วยการปั้นข่าวประกาศว่านายพิธาลิ้มเจริญรัฐ
จะมาเวียนเทียนที่วัดพระพุทธฉายในวันนี้
ซึ่งทางวัดไม่มีกำหนดการนี้
จึงขอแจ้งว่าทางวัดโดยเจ้าอาวาสไม่รู้เรื่อง
และไม่ได้ประกาศออกไปตามที่เป็นข่าว

วัดไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับการเมืองมาโดยตลอด
ไม่เคยเชิญนักการเมืองไม่ว่าพักไหนเข้าร่วมกิจกรรม
จึงแจ้งมาให้ทราบโดยทั่วกัน
ลงชื่อพระราชธีราพรเจ้าอาวาสวัดพระพุทธฉาย

อ้าวก็ถ้าคุณทิมก็จะไปเวียนเทียนแล้วมันผิดเหรอ
อะเราก็เลยไปคุยกับพระราชธีรพรเจ้าอาวาสวัดพระพุทธฉาย

ประเด็นคือที่ทางวัดออกมาชี้แจงเพราะเขาบอกว่า
วัดไม่ได้รับแจ้งว่าคุณทิมจะมาเวียน

เพราะว่าเขาในเพจของก้าวไกลสระบุรีเหมือนจัดเป็นกิจกรรม

เหมือนเป็นอีเวนต์ที่วัดว่าเออเชิญมาร่วมเวียนเทียน
กับทิมพิธาริมเจริญรัฐที่วัดนี้เหมือนจะเป็นอีเวนต์

วัดเขาไม่รู้เรื่องอยู่แล้วแต่หมายถึงว่าประชาชน

ถ้าสมมุติวันนี้เหมือนวันหนึ่งคุณไปเวียนเทียนกับดารา

แต่อย่างที่บอกว่าพอมันโพสต์ไปแบบนี้

ใช่ให้จัดอีเวนต์เหมือนกับว่าเวียนเทียนกับพิธา
รื่องหรือเปล่ารับฟังปัญหาการปรับเปลี่ยนพัง

จัดอีเวนต์ที่วัดนี้เพื่อไปพบกับพิธา
คนก็เลยเหมือนไปมองว่าอ้าวนี่ตกลงวัดวัดนี้สนับสนุนพิทาใช่ไหม
มีการจัดอีวงอีเวนท์ที่วัดอะไรแบบนี้ไงคะ สนับสนุน
มันก็เลยกลายเป็นเลยกลายเป็นว่าเอาดึงศาสนาเข้ามาหาการเมืองหรือเปล่า
พระราชธีรพรเจ้าอาวาสวัดพระพุทธฉายก็บอกว่า

เรื่องนี้แรกอัตมาไม่ได้สนใจอะไรเลยนะ
เพราะนายพิธาจะไปไหนก็เป็นสิทธิ์ของนายพิธา
ก็เหมือนที่พี่มดบอกเขาจะไปไหนก็ได้
แต่ตามข่าวที่บอกจะไปเยี่ยมประชาชนที่ตำบลหนองยาว
และมาร่วมเวียนเทียนที่วัดในเวลาหกโมงเนี่ย
อันนี้อัตมางงเพราะที่วัดเนี่ยจะมีการเวียนเทียนจริงมันสองทุ่ม อืม
และสิ่งสำคัญที่ไม่ถูกต้องก็คือว่า
ลงประกาศเชิญชวนและยินดีต้อนรับนายพิธามาร่วมเวียนเทียนที่วัด
โดยไม่ปรึกษาหรือแจ้งให้อาตมาทราบก่อน วัดเอง อันนั้นคือปัญหาถูกต้องไหม ประเด็นมัน
ปัญหาคือต่อจากนี้อีกนี่ค่ะหลังจากที่พอมีการเชิญชวน
ไปเสร็จปุ๊บอ่าพอข่าวออกไปญาติโยมผู้ดูแลวัดก็มาสอบ
ถามและกดดันอาตมาว่าเหมาะสมแล้วเหรอที่แอดมินทำแบบนี้
ไหนว่าวัดศาสนาไม่มีนโยบายยุ่งเกี่ยวกับการเมืองไงอาตมา
ในฐานะเจ้าอาวาสก็เลยตำหนิแอดมินไปแล้วเพราะว่าวัดก็ไม่
ใช่ของอัตมาคนเดียว วัดมีผู้อุปถัมภ์มีผู้ดูแล เพราะ
ฉะนั้นอย่าเอาวัดไปยุ่งกับการเมืองเลยอาตมาไม่เคยกีดกัน
หรอกว่าใครจะเข้ามาภายในวัด ทุกคนเข้าวัดได้หมด แต่อย่าดึงวัดไปเกี่ยวกับการเมืองเลย เพราะว่าตอนนี้จริง ๆ แล้วเขาบอกว่าเอออย่าเอาศา
นามันเกี่ยวกับการเมืองเพราะการเมืองมันค่อนข้างจะร้อนแรงพอสมควร จริงๆก็ไม่อยากให้ดึงอะไรไปเกี่ยวกับการเมืองเลยให้การเมืองอยู่คนเดียวได้ไหมอยู่แต่การเมืองอย่างเดียวไม่ต้องดึงอย่างอื่นเข้าไปได้ไหมคะ ไม่ได้เหรอ เอาก็นี่ไง ไม่ได้อะ มันได้ได้ยังไงอะเพราะทุกคน พูดถึงการ
เมืองหมดเลย พระพ ยอมก็ยังพูดถึงการเมืองเลยเราเราเราเราเราพูดถึงตามตามหลักการเวลาขอได้แต่เอาจริงๆวันนี้มีใคร ไม่ใช่แต่หมาย ถึงว่า
ไม่พูดการเมืองบ้าง การเมืองมันอยู่รอบตัวเรา อะพี่ถามว่า
ตื่นขึ้นมา แค่เปิดแอร์เสียเงินไหมการเมืองไหมแล้วเปิดน้ำ
ล้างหน้าการเมืองไหม เออเราไปซื้อของเซเว่นซื้อเออปะต้อง ปากท้อง
ไปซื้อของภาษีแวดการเมืองไหมมันก็อยู่ใกล้ตัวหมดใครจะบอก
การเมืองไม่เกี่ยวข้องมันคงไม่ได้หรอกถูกต้องไหมล่ะ
เมืองคือประชาชน ถูก ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย